เชื่อเลยว่าวันนี้เหตุการณ์วันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนคงจะลืมไม่ลงไปอีกนาน
แล้วก็จะเป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่หลายคนยังคงจำได้แน่นอนนะคะ
เหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพู จุดที่เกิดเหตุเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ขึ้นชื่อว่าเด็กเล็กข้างในมีแต่เด็กตัวเล็กๆจริงๆ แล้วผู้เสียชีวิตในครั้งนี้เนี่ยมากถึงเกือบสี่สิบศพ ใช่ครับ
ลองไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานชิ้นนี้กันนะคะ
ไม่มีใครคาดคิดว่าเที่ยงวันนี้จะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในเมืองไทย
เมื่อสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบอดีตตำรวจสภ.นาวังจังหวัดหนองบัวลำพู
ขับรถกระบะวีโก้สี่ประตูหมายเลขทะเบียนหกกไก่ททหกสี่เก้าเก้ากรุงเทพมหานคร
เข้าไปจอดในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลาง
ก่อนใช้อาวุธปืนลูกซองและปืนพกออโตเมติกออกมากราดยิงเด็กที่กำลังนอนอยู่ในศูนย์
ตายคาที่นอนและยังกราดยิงผู้ปกครองที่เดินทางมารับบุตรหลาน
ตายเจ็บไปตามๆกันเหตุสังหารหมู่ครั้งนี้นับเป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริง
หลังก่อเหตุคนร้ายขับรถกระบะหลบหนีไปตามถนน
ระหว่างทางเฉียวชนรถชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บตามรายทาง
ไล่ยิงคนอย่างบ้าคลั่งตำรวจหนองบัวลำพูพร้อมอาวุธครบมือ
จึงนำกำลังออกตามล่าพร้อมประกาศเตือนภัยขั้นสูงสุด
บรรยากาศภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์
เต็มไปด้วยคราบน้ำตาของพ่อแม่ผู้ปกครองของหนูน้อยที่ตกเป็นเหยื่อกระสุน
หลายคนร่ำให้ปริ่มขาดใจไม่มีใครคาดคิดว่า
พญามัจจุราชจะอำมหิตฆ่าชีวิตลูกหลานไปแบบนี้
รถพยาบาลคันแล้วคันเล่าวิ่งเข้าออกลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ก่อนนำร่างผู้เสียชีวิตส่งผ่าชันสูตรผลการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
และอาจมีตัวเลขเพิ่มขึ้นหลังโรงพยาบาลประกาศขอรับบริจาคเลือดช่วยชีวิตคนไข้
ส่วนคนร้ายหลังก่อเหตุขับรถหลบหนีไปที่บ้านภรรยา
ก่อนที่เขาจะแวะจอดเผารถกระบะทิ้งแล้วเดินกลับบ้าน
ใช้ปืนจ่อยิงภรรยาลูกและปลิดชีพตัวเองหนีความผิด
ท้ายที่สุดของเรื่องคือการเยียวยาสภาพจิตใจผู้สูญเสีย
กรมสุขภาพจิตส่งเจ้าหน้าที่ประกบดูแลด้านจิตใจร่างกายผู้ประสบเหตุ
ทั้งเด็กนักเรียนพ่อแม่และบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ต้องเร่งให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัย
เพราะการเผชิญเหตุการณ์เขย่าขวัญการเห็นภาพความรุนแรงการได้ยินเสียง
จะติดอยู่ในความรู้สึกเบื้องลึกในใจ
คนที่อยู่ใกล้ชิดผู้ประสบเหตุจะต้องไม่สร้างคำถามตอกย้ำ
กลายเป็นแผลลึก งดส่งต่อภาพความรุนแรงความสูญเสียความเจ็บปวด
เพื่อซ้ำรอยแผล เพื่อให้ภาพฝันร้ายค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับบทเรียน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน เราก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้เป็นการสรุปเหตุการณ์เบื้องต้นคร่าวๆนะ ฮะไม่ได้อยากให้นำภาพความสูญเสียกลับมาย้อนให้ชมกันอีก นะครับค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์